มีประมาณสองสามอารมณ์อยู่ในคลิปนี้

รู้สึกได้กำลังใจได้แรงบันดาลใจในการที่จะเก็บออม
ครอบครัวนี้มีพ่อแม่และลูกค่ะคุณผู้ชม
เขามีถังน้ำพลาสติกใบหนึ่งนะฮะ

หยอดลงไปหยอดลงไปหยอดลงไปเป็นเวลาสองปีรู้ไหมคะ

นี่ค่ะถังน้ำพลาสติกแสนธรรมดามาก

สามคนเนี่ยพ่อแม่ลูกเขาหยอดลงไปหยอดลงไปหยอดลงไปนะคะ
จะบอกว่าขาดแค่สามหมื่นกว่าบาท

กระปุกออมสินที่แสนธรรมดาของฉัน
กับเก็บเก็บเก็บมีเท่าไหร่ก็หยอดกระปุกเกือบสองปีแล้วนะ
วันนี้กระปุกเต็มแล้วได้เวลาแคะกระปุกสักที
โอ้โหตอนนับเนี่ยคงลุ้นหน้าดูเลยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปที่เจ้าของคลิปชื่อว่าคุณฮาไทยการทวีแก้วหรือว่าคุณแหม่ม
คุณแหม่มเล่าให้เราฟังบอกว่าครอบครัวทำธุรกิจสวนยางสวนปาม

ทุกครั้งที่ไปทำงานมาได้เงินมาตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่นบาท
ก็จะนำมาหยอดในถังน้ำนี่แหละทั้งหมดเลย
ซึ่งลูกแล้วก็สามีก็จะทำแบบเดียวกัน
ส่วนเงินกินเงินใช้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะแยกไป
ทำแบบนี้ตลอดเวลาหยอดเก็บโดยที่ไม่ต้องหันไปดูไม่ต้องไปนับ
จนกระทั่งเงินเต็มถังน้ำตัดสินใจเอาออกมานับ

ขนาดเจ้าของยังตกใจตกใจไม่คิดว่าเงินจะเยอะขนาดนี้นะคะ

ฉันอยากจะไฮไลท์ประโยคนี้
ที่ผ่านมาคุณแหม่มบอกว่าสอนลูกตลอด
ให้รู้จักเก็บเงินแบ่งเงินเป็นส่วนให้ชัดเจน
แบ่งเงินเป็นส่วนให้ชัดเจน
เพราะทุกอย่างมันไม่แน่นอน
วันนี้คุณเห็นแล้วว่าใครจะคิดว่าวิกฤตโควิดมันจะเกิดขึ้น

เพราะฉะนั้นการเก็บเงินเก็บหอมรอมริบเป็นเรื่องสำคัญ
คุณแหม่มบอกว่าวันนี้ดีหากินคล่อง
แต่วันหน้าไม่มีใครรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น

เคล็ดลับการออมก็ไม่มีอะไรมาก

คือใจแล้วก็จิตต้องแข็งพอ
หันกลับไปมองอย่าเอาออกมานับ
รอให้เต็มถังแล้วก็นับทีเดียวอย่างตั้งใจ
ส่วนเงินเอาไปทำอะไรคะนี่ยอด
สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ร้อยบาท จะล้านห้าอยู่แล้วนะ
เงินจำนวนล้านสี่เนี่ยจะเอาไปซื้อที่ดินอีก

เก็บเก่งต่อยอดเงินเก่ง
เก่งมากบ้านนี้วินัยดีมากฮะ
มัธยัติจริง สุดค่ะ